สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอกับเราสองคนค่ะขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ากว่าสามปีแล้วนะคะ
ที่พระเอกผู้ล่วงลับคุณปอทฤษฎีนั้นจากเราไปนั่นเองนะคะ
แต่ว่าคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับ
แล้วก็ครอบครัวสหวงนะคะแล้วก็แน่นอนว่าคุณโบแวนด้าค่ะ
ก็ยังคงคิดถึงแล้วก็เดินทางไปทำบุญที่จังหวัดบุรีรำกัน
เป็นประจำทุกปีเลยนั่นเองนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาสิบโมงนี่เองค่ะ
คุณโบแวนด้าแล้วก็น้องมะลิพาขวัญนะคะ
พร้อมด้วยครอบครัวสาวงได้เดินทางไปร่วมทำบุญครบรอบ
การจากไปของคุณปอทฤษฎีค่ะที่วัดธรรมธีรารามนะคะที่จังหวัดบุรีรำ
นอกจากนี้ก็ยังมีคนรักปอนะคะบรรดาแฟนคลับเนี่ยเดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ
บริเวณเก็บอัฐิของคุณปอนะคะก็รายล้อมไปด้วยดอกไม้ประดับโทนสีขาวเขียวค่ะ
โบเองบอกว่ายังคิดถึงแล้วก็ระลึกถึงสามีอยู่เสมอค่ะ
ซึ่งการทำบุญอุทิศส่วนกุศลในวันนี้ก็เป็นการเติมพลัง
แล้วก็ให้กำลังใจให้กับตัวเธอเองในการดูแลลูกสาว
รวมไปถึงดูแลครอบครัวให้ดีต่อไปนั่นเองค่ะ
ซึ่งในทุกวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องมะลิก็โตแล้วเนาะ
ประมาณจะหกขวบแล้วน้องมะลิเนี่ยถามหาคุณพ่อปอบ่อยขึ้นค่ะ
ถามว่าเมื่อไหร่คุณพ่อจะกลับลงมา
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณโบก็ได้ให้คำตอบกับลูกไป
ตอนที่ลูกถามว่าคุณปอทฤษฎีไปไหน
คุณโบบอกว่าคุณพ่อปอไปทำงานอยู่บนฟ้านู่น
แล้วก็กำลังมองดูน้องมะลิกับแม่โบอยู่นั่นเองค่ะ
ตอนนี้น้องก็เริ่มจะรู้เรื่องแล้วก็เลยมีคำถามมากขึ้น
น้องบอกว่าอยากจะกอดคุณพ่อค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้เองคุณโบแวนด้าบอกว่าจะพยายามหาวิธี
ในการบอกแล้วก็อธิบายน้องมะลิให้เข้าใจ
ก็คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะต้องบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ให้น้องมะลิได้รับรู้เรื่องราวนั่นเองค่ะ
ก็เชื่อว่าความรักของคุณโบแวนด้า
แล้วก็ความรักของคุณปอที่มีส่งต่อมาให้น้องมะลินี่นะคะ
รวมไปถึงครอบครัวสาวงแล้วก็บรรดาแฟนคลับของคุณปอทฤษฎีทุกคน
ที่ส่งกำลังใจกันแบบเยอะใหญ่ให้คุณโบแบบนี้
เชื่อว่าน้องมะลิโตขึ้นมาจะต้องเป็นเด็กน่ารัก

ใช่ค่ะ ก็จากไป สาม ปีแล้วนะคะ
แต่ทุกคนก็ยังคิดถึงคุณปอเสมอนั่นแหละ นะคะใช่ค่ะ